ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะต้องพูดนิดนึงละกัน
เพราะว่าวันก่อนน้องแอนชิลีพอถึงประเทศไทยมา
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอบคุณพี่สื่ออะไรต่าง

เชื่อว่าหลายคนนี้นะคะแฟนนางงามเนี่ย
น้องบอกว่ารู้ว่าทำให้หลายคนผิดหวัง
คัญเลยก็คือนางงามรุ่นพี่อแมนด้าชาลิสาออบดัมนั่นเองคือสวยทุกคนอะวันก่อนนะที่เจอนะคุณผู้ชมนะ
รุ่นพี่ของน้องแอนชิลีเปิดใจผ่านสื่อนะคะ
บอกว่าเชื่อว่าน้องสาวคนนี้ทำได้ดีที่สุดแล้ว
ส่วนประเด็นดราม่าต่างขอเป็นกำลังใจ
ให้กับน้องแอนชิลีรับมือแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ค่ะ
จริงเราก็คิดว่าประเทศไทยจะเข้าไงคะ
แล้วพอไม่เข้าขึ้นมามันเป็นเหมือนแบบอาการ
ช็อกไปนิดนึงว่าแบบอุ๊ยจริงเหรอ

เข้าใจนะคะมันมันเป็นเหมือนความรู้สึกเหมือนแบบ
หัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มมาแบบเฮ้ยจริงเหรอ

แล้วก็การแข่งขันมันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติ
ตอนที่ด้าคลุกคลีอยู่กับน้องเนี่ยเห็นถึงความตั้งใจของน้องเลยค่ะ
เรามาอยู่จุดนี้แล้วอะมันไม่มีอะไรที่จะเสียแล้ว
เราต้องทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง
แต่ด้วยเวลาอาจจะจำกัดของน้องด้วย
แต่ก็ไม่เป็นไรน้องทำดีที่สุดแล้ว

ณจุดนั้นบนเวทีวันนั้นน้องทำเต็มที่ไปแล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะเป็นนางงามคนดังเหมือนกัน
คนนี้คนสำคัญนะเพราะว่าพรฟ้าเนี่ยเป็นคนฝึกสอน
ในเรื่องของการเดินให้กับน้องแอนชิลีเธอก็ขอออกโรงเคลียร์หน่อยแล้วกัน
กระแสเมาส์แรงบอกว่าแอนชิลี
เนี่ยแหมซ้อมเดินแค่ครั้งเดียวเองและตอนมาซ้อมเดินเนี่ยก็

ความตั้งใจด้วยจนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
นางงามผิดหวังเรื่องเพอร์ฟอร์แมนต์บนเวทีอย่างหนัก
เรื่องนี้เท็จจริงเป็นยังไงไปฟังคำตอบจากพรฟ้าคนที่
สอนแอนชิลีมากับมือค่ะ
แม่ปุ้ยน่าจะชี้แจงรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้ว

รวมถึงด้วยเวลาที่รัด
มันก็ถามว่าเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แต่ถาม
จะเป็นรอบเดียวหรือว่าอะไรกี่ครั้งเนี่ยแม่
ปุ้ยได้ลง detail ไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ตรงนี้ก็ขอให้แม่ปุ้ยเป็นคนตอบแล้วกันค่ะว่าเป็นคนที่ส่งข้อความไปหาน้องตลอด
ตั้งแต่ตอนที่น้องประกวดอยู่ที่นู่น
แล้วนะคะ รวมถึงให้เทคนิคนู่นนี่นั่นไปแล้วก็
เวทีแรกเวทีใหญ่ระดับโลกสำหรับผู้หญิงคนนึงนะ
ถือว่าน้องก็ทำเต็มที่แล้วถึงแม้ว่าแอนชิลีเองเนี่ย
จะไม่ได้ผ่านเข้ารอบสิบหกคนสุดท้าย
หรือว่าไม่ได้โอกาสใกล้คว้ามงสามมา
อย่างที่แฟนตั้งใจคุณผู้ชมแต่อย่างหนึ่งเลย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่หลายคนพูดถึงปากต่อปาก

เพราะว่าทุกไซส์มีความสวยในตัวของตัวเองอยู่แล้ว
ทุกคนคือมีความสวยในแบบฉบับของตัวเองนะคะ